ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์บนท้องถนนเหมือนกันคุณนัทพงศ์ค่ะก็อุบัติเหตุเช่นกันค่ะ
รถกระบะคันนี้วิ่งมาอย่างเร็วนะคะแล้วก็เกิดเสียหลักชนต้นไม้ชนเสาไฟฟ้าข้างทางนะคะ
สุดท้ายเนี่ยไปหยุดอยู่ที่ร้านวัสดุก่อสร้างพุ่งเข้าไปชนในร้านนั้นค่ะ
ชนข้าวของเขาเสียหายนะคะคนขับเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะนี่คือ
เหตุการณ์เมื่อวานนี้ประมาณห้าโมงเย็นที่ถนนศรีขอรภูมิรัตนบุรีค่ะ
ที่จังหวัดสุรินทร์เจ้าของร้านนี้คือคุณรัศมีนะคะ
บอกว่าเธอได้ยินเสียงดังโครมนะคะ
โผล่หน้าไปดูอ้าวรถกระบะวิ่งตรงเข้ามาที่ร้านเลย
ก็เลยบอกคนในร้านบอกหลบหลบหลบหนีไป
รถกระบะเนี่ยพอมันหยุดก็วิ่งไปดูที่รถ
คนขับชื่อว่านายกิติพงศ์นะคะอายุยี่สิบสามปีนอนหมดสติอาการสาหัสเลยค่ะ
ศีรษะมีแผลชะกันเลือดท่วมเลย
เธอก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนำร่างออกจากรถ
นำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเนี่ยค่ะ
นี่คือสภาพตอนที่กู้ภัยมานะคะ
คนขับก็คงจะเจ็บตั้งแต่ตอนชนเสาไฟฟ้า
ชนรถชนต้นไม้ตั้งแต่ฝั่งโน้นแล้วนะคะ

รถกระบะคันนี้ออกมาจากร้านอาหารค่ะแล้วขับเร็วมาก

ก็ยังไม่ได้ตรวจสอบตรงนี้นะคะ
แล้วเสียหลักเองหรือยังไงก็ไม่ทราบนะคะ
ก็เดี๋ยวคงต้องรอตำรวจตรวจสอบข้อที่จริงกันต่อไป
แต่เราจะเห็นเลยว่าเสียหลักตั้งแต่อยู่ฝั่งนู้น
แล้วก็ชนแล้วก็ปัดมาทางนี้